เขารู้ว่าเขาไม่พร้อมเขารู้ว่าเขาเมาไปต่อไม่ไหว
จอดรถดีกว่าแล้วก็เดินโซซัดโซเซไปนอนอยู่ริมทาง
นอนอยู่ฟุตบาทเขาไม่ไหวจริงเพราะเขารู้ว่ามาต้องไม่ขับ
แต่เหมือนกับว่าสังคมเนี่ยไม่พร้อมจะรับผิดชอบเขาเลย
เขาอุตส่าห์รับผิดชอบตัวเองว่าเมาไม่ขับนอนซะเลยดีกว่า
เอาไม่ไหวแล้วเอานอนมันตรงนี้แหละ
แล้วมันเป็นฟุตบาทสว่างนะแล้วคุณผู้ชมดูต่อนะ
มันมีสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้ชายคนนี้คำถามคือทำไมทำอย่างนั้นนะลุง
ลุงเดินผ่านไปเออมีคนนอนฮะ
ลุงไปดูหน่อยซิเออเป็นอะไรหรือเปล่าบาดเจ็บหรือยังไง

ลุงชะโงกดูเออเป็นอะไรไหมมีคนผ่านมาไหมนะ

เดินย้อนกลับมาสิมับเข้าให้

ขโมยมือถือ ชาวเน็ตบอกว่าลุงติดคุกนั่นน่ะ โอ้ย
ลุงไม่ได้เอาโทรไปแจ้งญาติเขาแล้วบอกว่าเขาเมานอนอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ลุงหยิบไปเลย อ้าวตายแล้วนี่ฮะเป็นคลิปจากเพจเฮียขับรถครับ
นำมาโพสต์เอาไว้เออเขาก็อุตส่าห์รับผิดชอบโดยการเมาไม่ขับแล้วนะ
เนี่ยท่าทางก็คือน่าจะดื่มมาเต็มคาราเบลแล้วครับนะสุดท้ายก็นอนอยู่แบบนี้
แต่เอ๊ะทำไมคุณลุงคนนั้นเดินผ่านไปนะฮะแล้วตอนที่มันเกิดเหตุเนี่ย
คุณผู้ชมมันเป็น แหมพอผู้ชายคนนี้เขาตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ย
เขาก็บอกว่ามาดูกล้องวงจรปิดก็เลยเห็นชัดเจนว่าตอนแรกเนี่ย
คุณลุงเหมือนจะแบบแม่เหมือนจะแบบมาช่วยหรือเปล่าเอาไม่ใช่นะ
ไม่ได้มาช่วยอะไรเลยนะฮะตอนแรกคิดว่าน่าจะเดินผ่านไป
สุดท้ายที่ไหนได้วนกลับมาเอาโทรศัพท์มือถือเข้าไปครับนะฮะ
แล้วเดินไปหน้าตาเฉยพอหนุ่มตื่นขึ้นมาภาพสว่างตอนนี้แปดโมงห้าสิบสาม
ตอนแรกเนี่ยเช้ามืดเลยประมาณสักตีห้าหกโมง
พอตื่นมาแปดโมงห้าสิบสามเอ้ากุญแจรถเอ้า
มองหาโทรศัพท์มือถือเอ้ามือถือไปไหน
กุญแจรถยังอยู่ฮะเขาก็แบบเออสลึมสลือนึกว่ามือถือหาย
ยังไงหรือลืมไว้ที่บ้านที่ไปดื่มหรือเปล่านะฮะ
แต่ว่ามาดูภาพวงจรปิดที่หลังอ๋ออะโดนคุณลุงขโมยครับนะฮะ
คุณลุงถ้าเห็นข่าวแล้วเอาไปคืนเขาซะนะฮะ
เขาอาจจะแจ้งความและจับคุณลุงติดคุกก็ได้นะครับ
นี่คุณลุงคนนี้แหละนะฮะ อืม ส่วนเหตุการณ์